วิกฤตที่เปลี่ยนมาเป็นโอกาสหน่อย

จากพายุฤดูร้อนกันอยู่นะคะคุณผู้ชม

เขาก็พลิกจากวิกฤตในช่วงที่ฝนตกนี่แหละ
มาเป็นโอกาสในการสร้างรายได้จากเจ้าตัวนี้ค่ะ
มืดไปมืดนิดนึงมืดนิดนึงแต่ว่ามีไฟคุ้น
ไหมไปทำอะไร ไหนอะเราพาทุกคนไปที่บ้านหนองตาโลอยู่ตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานะคะ
พายุผ่านไปเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นให้กับชาวบ้าน

คือเขาต้องออกตระเวนยามค่ำคืนในการออกส่องหากบหาเขียด และอึงอ่าง

แล้วก็เอาถุงถุงตาข่ายไปด้วย
เนียนเลยเนียนเหมือนใบไม้เลย
คือเขาบอกว่าถ้ากลับจับมาทานกันในครอบครัวแล้ว
ถ้าเกิดวันนั้นมันได้ปริมาณจำนวนมาก
เขาก็จะเอาไปขายที่ตลาด
เพราะว่าได้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละสามร้อยบาทคุณ

ราคาดีแล้วบอกว่ารายได้วันหนึ่งเนี่ยวันละพันถึงสองพันบาทเลยนะคะ

ใช่ถ้าช่วงที่เยอะหน่อยร้องกันอึงอังเนี่ยเต็มเนี่ย

จะว่าไปแล้วจริงช่วงนี้มันก็เป็นหน้าของกบของเขียดอึงอ่างเหมือนกันเนาะ

และส่วนใหญ่เขาก็จะนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูด้วย

ขากบถอดกระเทียมอะไรอีก

อึ่งคือเอาส่วนใหญ่เขาจะมาต้ม
แล้วก็พวกเขียดอะไรอย่างนี้จริงเอามาทำแกงอ่อมอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยคุณ

สามารถทำได้หลากหลายเมนูเนี่ยนอนอ้าอย่างนี้เลย อันนี้เอามาปิ้ง
มาให้ดูนะคือบอกแบบนี้คือบางพื้นที่บางคนเขากินเนี่ยมันเป็นอาหารจริง
มันเป็นอาหารที่เขาทานกันจริงแล้วมันเป็นอาหารที่หาได้ตามแบบพื้นถิ่นเขาอะค่ะ
ก็เลยเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการพลิกวิกฤตเนาะในช่วง พายุที่มันมีฝนตกเนี่ยให้กบเขียดมันออกมาแล้วก็ จับมาทั้งประกอบอาหารทั้ง สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะอืม ครับอืม ครับ
ก็เป็นช่วงเวลาดีก็เก็บเกี่ยวกันไปนะคะ
ส่วนบ้านไหนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยคุณต้องคอยสอดส่องดูแลให้ดีเพราะบางทีมันก็ชอบหายไปเหมือนนินจาต้องจับตาดูให้ดี

บ้านคุณที่เลี้ยงเจ้าทองขาวเลี้ยงแมวไว้ใช่ไหมแต่ทองขาวอาจจะบอกว่าเจ้าของบ้านไปไหนไม่ค่อยอยู่เลย